ที่ข่าวเฮียบอยกันบ้างดีกว่านะคะ

กระเตงน้องวันใหม่ไปแทบทุกที่เลย

กลับมารับงานแพ็คคู่เช่นเคยค่ะ
แล้วก็น้องวันใหม่ก็โตขึ้นด้วยนะคะ

ก็จะมีคุณแม่นี่แหละช่วยดูแล
เรื่องความเหมาะสมว่างานนี้มันเกินวัยน้องหรือเปล่า

ต้องไม่ชนกับเวลาเรียนของน้องวันใหม่เด็ดขาดค่ะ

เหมือนกับทุกคนก็จะสังเกตว่าถ้าเกิดช่วงเปิดเทอม

ก็จะให้น้องไปเรียนตามปกติ
เราก็ดูว่างานนี้

ของวันนี้มาวันใหม่ใช่ไหมครับก็

แต่ว่าไม่ได้ว่าอัพเพิ่มขึ้นไปอีกก็แพ็คคู่อะไรยังไม่มี เรทค่าตัวยังคงเป็นไปตามปกตินะคะแต่ว่าตอนนี้
น้องวันใหม่โตขึ้นแล้วนะคะใช้งานได้เต็มที่แต่ก็ต้องดูด้วยเวลาไม่ให้กระทบการเรียนน้องเด็ด